กลับแก้ม
ปั่นเรือเป็ดพาแฟนไปเที่ยวกลางน้

ยังเลยแต่ว่ากับแก้มนี่ต้องเอาถูก
เพราะตอนที่ผมโดดว่ายน้ำข้ามมาเนี่ย
ตังค์ผมแค่นี้เอง ตังค์เปี้ย อะไรอะ
ตังเปียกเว้ยตังเปียกไอ้บ้าขยันเล่นไอ้ ถ้ามีกับแก้มนี่เว้ยหมูยอ
ไส้กรอกอีสานสด แหนมซี่โครงหมูของพี่ พี่ครับ แหนมซี่โครงหมูครับของน้าดีกว่าของน้าถูกสุดสรุปอันไหนถูกสุดครับ อันนี้ถูก อันนี้ถูกสุดอันนี้ถูก เออ
อันที่หนึ่งคือแหนมซี่โครงหมูหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม
จากสอขอนแก่นราคาอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
และหมูยอจากสขอนแก่นค่ะ

ถูกกว่า ถูก กว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูก กว่า ถูก กว่า แปดสิบบาทเอาแปดสิบบาท แปดสิบ แปดหกสิบถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ราคาไส้กรอกอีสานสองร้อยแปดสิบกรัม ราคาอยู่ที่ แปดสิบบาทเก่งมากคุณฟาโรและคุณเล็กนะคะ เย้
กรอกอีสานจากสอขอนแก่นค่ะเป็นราคา
ถูกกว่า
ตัวช่วยเลยตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อที่สอง ใช่
ร้อนเงินด้วยค่ะ ใช่ใช่ร้อนเงิน ว้าวอยากให้คุณร้อนเงิน

คุณผ่านข้อที่สองมาได้ค่ะมีเงินสะสมแล้วค่ะ สี่พัน บาท ข้อต่อไปค่ะมูลค่าเงินเพิ่มขึ้น

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
ว้าวแต่ละอันน่าเล่นหมดเลยค่ะ
ครับผม ของเล่นน่าเล่นครับผมแต่ข้างๆผมนี่น่าเละแล้ว
บอกได้เลยว่าราคากระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักควรซื้อให้ลูก
สร้างความสนุกสนานด้วยตัวต่อรูปรถนะฮะ
เด็กเล่นได้เลยต่ออะไรก็ได้
เล่นได้ทุกอย่างที่สำคัญถูกที่สุด
แล้วตรงนั้นไปอยู่กับนครอะโอเคเลย
เรนโบว์ปัด ครับผม เอาล่ะคุณคะเข้าไปต่อข้างในเลยค่ะ

ของ ผมถูกสุดครับ ผมบอกพี่เป๊กพี่เป๊กครับ ลืมอีกแล้วครับ
จะบอกว่าของเล่นของเด็กแบบนี้

คำถามนี้ค่ะคุณฟาโรและคุณเล็กดาวิกา
ยัง คำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาท
เลโก้ทั้งสามชนิดสามแบบนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

เฮ้ย มา เฮ้ย เอาล่ะ คุณคะ

เลยค่ะ ได้ยินเสียงของคุณ ปันขอบคุณครับขอบคุณครับ

เป็นเลโก้นะคะสามกล่องสามสไตล์

เล่นเด็กใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดให้ทายบาร์บี้หนูอยากจะพอได้ ตุ๊กตากระดาษ ตอบได้เลยบาร์บี้ เพราะว่าดูคุณแล้วน่าจะไม่
ใช่ทางของคุณอะ การ์ดตัวช่ อันนี้น่าจะ แพง ไม่ใช่

ไป ฟาโลและเล็กคะ
นี่คือการ์ดตัวช่วยใบแรกของคุณค่ะ
คุณตัดสินใจเลือกตอบสองครั้ง

และอันที่สองที่คุณเลือกไว้ราคาอยู่ที่

ห้าบาท อาจารย์ต้อง
อันนี้ต้องแพงกว่า
ห้าบาท ไปแปดพันไปอันนี้ไป

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
ตัวช่วยจะศูนย์เปล่าหรือไม่

ตัวช่วยที่ใช้ไปศูนย์เปล่าแล้วกลับบ้านเลย

ขอบอกว่าเธอทั้งสองคนไม่ธรรมดาจริง
ทั้งความหาและการทายราคา
แต่ตอนนี้ไปดูแก๊งป่วนกันว่า
เขาจะเอาคำถามอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ
แม่หัวเราะสุขเกษม

วันเสาร์เออวันเสาร์ที่วันหยุดนี่ว่า เอ้ย ใช่
เราสามคนพูดดังพูดดังเจ๊ได้ยิน
เดี๋ยวเจ๊ได้ยินอย่าพูดดังดิ

อย่าบอกนะไปกินอาหารทะเลอะ จะไปกินอะไรอาหารทะเล ใช่
โอ้โหตรงใบพัดมันนี่กรอบน่าดูเขาเคี้ยวมาแล้ว จริงป่ะ
จริงเด็ โอ้โห เอออร่อยกรอบด้วย เดี๋ยวไปกินด้วย ซุปเปอร์ผัดฉ่านะ กิน

ถึงว่าดิฟันนะถึงจะเป็นอย่างนี้
จะไปให้ร้อนทำไมอะนะ อ้าวทำไมอะ
ทะเลมันร้อน ลมร้อนเหนียวตัวเออ
เฮ้ย นี่ไปกับผมดีกว่า
เมืองการ อ๋อเฮ้ย
ไปน้ำตกไงมันมีไซโย
กเอ้ย ไม่เอาอะผมจะไปราชบุรี เฮ้ย แล้ว
ไปราชบุรีมีอะไร เอ้ามีธรรมชาติ
ผมชอบมีภูเขาโอ้ยไปราชบุรีมีภูเขาทั้งสองลูก
ภูเขาสองลูก ที่ไปมันไม่ใช่ เออ
ชบุรี ราชดา ไปเมืองกาญดีกว่าอาหารป่าสุดยอดเลย มันคือรัฐอะไร ทะเลดีกว่า
ฝันได้แล้ว วันเสาร์ใช่ไหม ร้านไม่ปิดจ้ะทำงานเหมือนเดิ เอาทำไมเจ๊ใช่ ใช่
ไอ้ร้านไม่ปิด ทำงานเหมือนเดิม เฮ้ย เจ๊ นี่

ไม่ปิดนโยบายใหม่วันเสาร์

So sorry ซอด้วงแล้วก็ซออู้นะจ๊ะคุณ
บรรลัยแล้ว เจ๊นี่พวก

เดียว คนอื่นเขาพูดกันเงียบ

ทะเลอะ ฉันก็อยากกิน

ปลาทูอยู่เอาไหม เฮ้ยพอบอกให้กินกั้งปลาทูกลายเป็นเหนียวงา
ไม่เอา ก็โดนนะทำไมไม่กินแบบผมอะ ไม่แพงแล้วชื่อหรู
เหรอ กินอะไร เออ ผมอยากกิน

กันเชียงปูนึ่งเฮ้ย กันเชียงปูนึ่งดีกว่าถูกกว่า

ปู เลเวอร์เนี่ยอร่อยสุด กั้งกั้ง

ไม่ว่าจะเป็นปูกุ้งกั้งอะไรของพวกเธอเนี่ย
อันไหนราคาถูกที่สุด

มีเงินจ่ายเหรอ เฮ้ย แล้วปูเต้ากุ้ง

เต้าปูกุ้งเฮ้ย
ตกลงแล้วอาหารทะเลสามอย่างเนี้ยแล้วแบบไหนราคา ถูก ที่สุด ราคา ถูก ที่สุด
เซตกันเชียงไข่ปูม้านึ่ง สอง เซตปูเลิฟเวอร์ สาม เซตกั้ง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกา
เราเนี่ยมันต้องพกหินในใจธรรมะในใจ
นี่ไปบวชมาไงเนี่ยทำไมพูดคำแบบนี้ได้วะเนี่ย

ได้แก่ ใช่แต่ทหารเดินผ่านไง ทหารผ่านศึก มันเกี่ยวอะไรอะ เอาแล้วน้องหมวย สวัสดีครับ เออหมวยสวัสดีจ้า น้องหมวยมาทำ
ค่ะ พี่ดูสิคะ หน้าหนาวโถมานี่มามา